ประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินรุมเรานะคะ
แม่ก็เลยพยายามที่จะฆ่าตัวตาย
และฆ่าลูกอีกสองคนให้ตายตามไป
แต่ว่าลูกชายคนเล็กไม่ยอมดื่มยาพิษที่แม่ให้ดื่มนะคะ

เหตุสลดครั้งนี้เกิดขึ้นภายในบ้านหลังหนึ่ง
ในอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี

พบศพนางกุลพรอายุสามสิบเก้าปี
และลูกสาวคนกลางอายุสิบเจ็ดปี

มีกลิ่นฉุนอย่างรุนแรงฟุ้งทั่วห้อง
ผู้เสียชีวิตทั้งสองศพมีน้ำลายฟูมปาก
ใกล้กันพบจดหมายลาตายเขียนทิ้งไว้ว่า
ขอโทษสามีเรื่องหนี้สินพร้อมกับสั่งเสีย

จากการสอบสวนนางสาวนพมาศอายุยี่สิบปี
เป็นลูกสาวคนโตค่ะและเป็นผู้พบศพคนแรก
เล่าว่าแม่ซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตอยู่บ้านหลังนี้ค่ะ
กับน้องสาวและน้องชายรวมสามคน
ส่วนเธอและพ่อออกไปทำงาน

ก็เลยสงสัยแล้วเดินทางมาที่บ้าน
พบว่าแม่และน้องสาวเสียชีวิตไปแล้วค่ะ

ก็คือน้องชายคนเล็กเพราะเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ

เมื่อคืนแม่เอาน้ำสีชมพูคล้ายนมเย็นมาให้ดื่ม

มีแม่และพี่สาวคนกลางที่ดื่มเข้าไป

การกินยาฆ่าตัวตายเนื่องจากพิษเศรษฐกิจ

หาสาเหตุการเสียชีวิตต่อไปค่ะ